คุณผู้ชมครับการออกมาพูดของโทนี่วูซัมหรือว่าทักษิณชินวัตร
ที่บอกว่าอยากจะกลับมาประเทศไทยพร้อมติดคุกเพื่อแลกกับการได้อยู่กับครอบครัว
ให้สัมภาษณ์แบบนี้มันเป็นการสื่ออะไรได้บ้าง
หรือตรงแล้วต้องการกลับมาทำหน้าที่ปู่หน้าที่พ่อหรือเปล่า
การออกไปนอกประเทศของเขา สิบหก ปีแล้ว แต่ว่าการที่จะกลับมาครั้งนี้เขาพร้อมแลกหรือไม่
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ตอนนี้ผมติดคุกใหญ่มาสิบหกปีแล้วผมทรมานมามากพอแล้วถ้าต้องไปทนทุกข์ในคุกเล็กอีกก็ไม่เป็นไร
ผมยอมเพราะผมอยากใช้เวลาที่เหลือในชีวิตกับลูกหลาน
การประกาศผ่านสื่อที่ประเทศญี่ปุ่นของโทนี่วูซัมหรือทักษิณชินวัฒน์
ว่าพร้อมจะกลับมาติดคุกหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้า
หลายคนเชื่อแต่หลายคนไม่เชื่อแล้วความเป็นไปได้มีมากน้อยแค่ไหน
ย้อนกลับไปวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้า
พันธุ์ตำรวจโททักษิณชินวัฒน์รักษาการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
ถูกพลเอกสนทิบุญยรักกรินหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองหรือคอมช.
ใช้กำลังทหารและอาวุธทำการยึดอำนาจ
พร้อมมอบของฝากเป็นคดีความให้กับนายทักษิณหลายคดี
และหากปีนี้จะกลับมาที่บ้านจริงอย่างที่พูดก็จะมีสี่คดีเตรียมไว้เป็นรางวัลขวัญถุง
ซึ่งมีโทษจำคุก สิบสอง ปีรออยู่
คดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาพิเศษพิพากษาจำคุกสองปี
ปัจจุบันคดีนี้หมดอายุความแล้ว
คดีให้นอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนพิพากษาจำคุก ห้า ปี
คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้ายสามตัวสองตัวหรือหวยบนดินพิพากษาจำคุกสองปี
ทักษิณอยู่นอกประเทศมาแล้ว สิบหก ปี
และหากจะยอมกลับมาติดคุกจริงโดยไม่ออกพรกนิรโทษกรรมก็ต้องรับโทษหนึ่งในสามซะก่อน
ซึ่งสี่คดีรวมโทษจำคุกสิบสองปีแต่มีหนึ่งคดีหมดอายุความจึงทำให้เหลือสามคดีรวมโทษจำคุกสิบสองปี
นั่นหมายความว่าต้องปลีกวิเวกในเรือนจำอย่างน้อย สาม ปี สาม เดือนเพื่อรอบัตรผ่านขอลดโทษ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายทักษิณประกาศจะกลับประเทศ
แต่เป็นครั้งแรกที่ประกาศว่าจะพร้อมกลับมาติดคุก
เป็นการประกาศในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่การเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้น
ถามว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่นายทักษิณจะยอมกลับมารับโทษติดคุก
หากมองในแง่ยุทธศาสตร์นี่อาจเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะทำให้ฝันแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยเป็นจริงให้ได้
แล้วสุดท้ายก็เป็นเพียงลมปากเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมา
หากมองในแง่ของความเป็นครอบครัวเป็นพ่อเป็นปู่ที่อยากอยู่ใกล้กับลูกใกล้กับหลานและตรงกับชีวิตพร้อมเผชิญความจริงก็อาจเป็นไปได้
แต่คำถามง่ายก็คือคนที่มีเงินทองมากมายจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ได้จะยอมติดคุกหรือ
หากคิดถึงลูกคิดถึงหลานส่งเครื่องบินส่วนตัวมารับไปหาก็ไม่เห็นยากอยู่กันคนละซีกโลกหลับสักตื่นสองตื่นบนเครื่องบินก็เจอกันแล้ว
มนุษย์ทั่วทั้งโลกต่างโหยหาคำว่าอิสรภาพ ทักษิณก็เช่นกัน
สิบหก ปีที่ผ่านมาแม้จะมีอิสรภาพ แต่ก็เป็นเพียงกายภาพ แต่ทางด้านจิตใจยังคงถูกคุมขังอยู่ทุกวัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และขม